ไปดูเรื่องต่อไปนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้แขกที่ไม่ได้รับเชิญมาบุกกันบ่อย
แล้วถ้าเกิดว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
บุกเข้ามาในบ้านแบบระยะประชิดตัว
คุณจะรับมือกับมันยังไง

เรียบร้อยเรียบร้อยเลย

เป็นคลิปที่ลูกชายคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปคุณแม่
ซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นคนพิการ
ก็คือคุณแม่จะนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้
และก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย
คุณแม่จะลุกเหินจะเดินอะไรก็ยากลำบากแล้วนะคะ
จู่ก็มีกบตัวหนึ่งกระโดดปั๊บนี่นี่
บางอย่างมาซึ่งมันหนีเจ้างูตัวนี้ไง งูตัวนี้มันคืองูเห่าแล้วมันก็พุ่งมาพุ่งมา

แล้วก็หยิบกระป๋องยามองที่อยู่ข้างหน้าปลาป้าบ

ดูนะอย่าหม่องกระป๋องเขียวป้าบ
เรียบร้อยปลาแม่นมาก
ยาหม่องกระจุย งูกระจาย อุ้ย
คืองูที่เลื้อยอยู่เนี่ยไม่ตามแล้วกบอะ
ไปแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม ยาหม่องเข้าตา ป่านนี้งูน้ำตาไหลแล้ว ไปดีกว่า ทำไมคะ แสบตา
ไม่ใช่มันก็ตกใจคือต่างคนก็ต่างตกใจเหมือนกัน
มันก็เลยเหมือนเลื้อยหนีกลับไปตั้งหลักอะค่ะ
แล้วคุณแม่ก็ตกใจเหมือนกันคุณแม่พยายามปีนขึ้นไปบนโต๊ะ

คุณลุงผมไม่แน่ใจถือไม้กวาดมา
แล้วก็จากการไล่เจ้าลุงไอ้ไม่ใช่เจ้าลุงดิไล่
เจ้างูนั้นออกไป แต่เราก็เล่าไม่ถูก
ว่าเป็นคลิปที่เอามาให้ดูกันว่ายาหม่องพิชิตงูค่ะ